นับถอยหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

ที่สำคัญห้ามกระพริบตาเด็ดขาด

แม่น้ำหนุ่มพี่หนุ่มกัญชัยค่ะ

ทำเซอร์ไพรส์ในวงการคุณผู้ชม

ไว้ในมือค่ะนะคะแล้วก็ยอม
มาเปิดเผยผ่านรายการวันกัญชัยค่ะ

แต่ไม่สนับสนุนให้คุณผู้ชมได้เล่นการพนันเด็ดขาด

ไปชมภาพพร้อมกันว่าเลขนั้น

ครับ
ในเมื่อทุกคนอยากจะเห็นอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร
ผมก็จะบอกแต่อย่าเอาไปซื้อเลขกันนะ
มันเปลืองตังค์เดี๋ยวเผื่อผิดเผิดขึ้นมามันเปลืองตังค์ผม

เป็นไง จะบอกว่าเลขที่พี่หนุ่มบอก
ฉันเดินสำรวจตลาดลอตเตอรี่เช้านี้มาแล้ว
วันใกล้ผลออกรางวัลพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมนะ ของพี่หนุ่มว่ากระพริบตาไม่ได้แล้ว
คุณผู้ชมตามหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์ไปเลยจ้ะยิ่งกระพริบตาไม่ได้ใหญ่เลย
คุณอาร์ตเนี่ยเขาขี่รถตามคนขายลอตเตอรี่แล้วเขาก็เห็นนั่งเนี่ยคนคนขายลอตเตอรี่เนี่ยเขานั่งอยู่

ใช่แล้วคุณอาร์ตเนี่ยนอกจากจะตั้งใจจะอุดหนุนแล้วก็ยังเอาหน้ากากอนามัยไปให้ด้วย
มาถึงจังหวะสำคัญคุณอาร์ตให้พี่คนขายหลับตาหยิบให้หน่อยมาเลยชุดหนึ่ง
เลขลอตเตอรี่มันกลับหัวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปชัดพร้อมกันจ้ะ
โอเค นี่เฮ้ยเลขที่อยากได้ด้วย เห็นป่ะ
มันพับข้างหน้ามันพับลงมานิดนึงก็เลยมองไม่ทัน
ไม่แต่เมื่อกี้ทำไมเบอร์ท้ายรถ
คันนั้นน่ะคันที่จอดอยู่ด้านหน้า
โอ้พี่แจ๊คมองทะลุไปนี่เรามองแค่ตัวลอตเตอรี่ เออเนี่ยทางนู้นอะ นอกจากของคุณอาร์ตแล้วค่ะไปต่อกันที่ป้ายทะเบียน
รถป้ายแดงของคนดังกันหน่อยนี่รถของหนุ่มนุ๊กธนดลค่ะเขาถอยรถคันใหม่ป้าย
แดงมาเป็นของขวัญให้ตัวเองแฟนคลับจ้องกันเลยนะคะ
คันนี้เป็นของเบิ้ลปฐุมราชค่ะจะถ่ายรูป
กับหลานสาวสักกันหน่อยคุณดูสิแต่สายตาแฟนบอกว่าหลุดโฟกัสไปที่ทะเบียนรถค่ะ
โชว์หราอยู่เลยนะฮะสองกไก่ฮนกฮูกห้าหนึ่งแปด
เออเอาเป็นว่าสายเสี่ยงโชคก็ถูกใจสิ่งนี้แต่จะถูกหรือไม่ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม
นะคุณผู้ชมนะ ค่อยมาลุ้นกันวันพรุ่งนี้ทางหน้าจอไทยรัฐของเรา
แถมให้เลขนึงละกันแม่สุนารีนะคะที่พักรักษาตัวแล้วหายจากโควิดนะคะ

ห้องโรงพยาบาลก็คือห้าศูนย์เก้านะจ๊ะนี่เอ็กคูซีฟมากนะจ๊ะ